ตลอดตลาด

เช้าวันจันทร์สัปดาห์นี้ได้เวลาไปเช็คราคาสินค้าในตลาดสดกันแล้วค่ะ

ปรับเปลี่ยนจากสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือเปล่าเนาะ

หมูเนื้อแดงนะคะอยู่ที่สองร้อยบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดห้า บาทต่อฟอง
มากันที่ราคาของอาหารทะเลกันหน่อยค่ะ

ปลากระพงขาวนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม
กุ้งแชร์บ๊วย๑๗๐บาทต่อกิโลกรัม
หึกกล้วยสองร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
และหอยแคลง สองร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม